ว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมกับการแก้ไขกฎหมายนะคะ
เป็นกฎหมายมวยพรบมวยปี สองพันห้า
เนื้อหาสาระสำคัญที่เขามีการแก้ไข
ก็คือกฎหมายใหม่เขาจะกำหนดเอาไว้เลยว่า
เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีห้ามชกมวยอาชีพ
แต่ถ้าอายุเกินสิบสองแต่ไม่เกินสิบห้า
ให้ทำเรื่องขออนุญาตแล้วก็ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันให้ถูกต้อง
แล้วก็จะมีรายละเอียดด้วยนะคะว่า
ถ้าหากว่าคุณถูกชกแล้วก็น็อกไปจะต้องพักกี่วัน
แต่ละเวทีมวยเนี่ยต้องห่างกันระยะเวลากี่วัน

นี่ค่ะอันนี้กำลังอยู่ที่กระทรวง
ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เลยบอกว่า
รัฐมนตรีบอกเลยว่าพอมีข่าว
เรื่องของน้องเล็กเนี่ยเพชรมงคลสวิไลทองอายุสิบสาม
พอมีข่าวนี้คนก็ถามถึงเยอะว่า

ส่งเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ก็มีบางมุมที่เขาไม่เห็นด้วยนะ

พระราชบัญญัติกีฬามวยเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

ตอนที่คอสชเข้ามาแล้วก็มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ก็มีการปฏิรูปกฎหมายทั้งหมด

จากเดิมก็คือไม่ได้กำหนดอายุอะไรเลย
คือขวบเดียวก็ต่อยมวยได้ถ้าคุณจะจับต่อยจัดชกอะไรกัน
แต่ว่าถ้าอายุต่ำกว่าสิบห้าก็ต้องแค่แจ้งไป

แต่สนชบอกเอาอย่างนี้เหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอก

คือห้ามเลยแต่ว่ามีมุมของนักมวย
หรือคนที่อยู่ในแวดวงมวยจริงค่ะ
เขาก็บอกว่าการแก้ไขพระราชบัญญัติมวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย
การทำประชาพิจารณ์ทำไมมันเงียบจัง
ไม่เอาคนที่อยู่ในแวดวงมวยมาให้ความคิดเห็นเลย
คนที่อยู่ในวงการมวยเขาบอกว่าคุณต้องมองอีกมุมนึงนะ
เด็กที่เขาต้องขึ้นไปชกมวยบนเวทีเป็นนักมวยอาชีพแบบนี้
เขาทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
แล้วการจะเป็นนักมวยเก่งได้เขาฝึกกันตั้งแต่เด็ก
มาฝึกแบบให้เกินสิบสองไปแล้วค่อยมาขึ้นเวทีเนี่ย

ถ้าเขามีเงินมีทองเขาคงไปทำเล่นกีฬาอย่างอื่นแล้ว
ใช่เพราะมวยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันอันตราย
แต่เขาต้องทำเขาต้องเล่นเขาต้องเป็นนักมวย
เพราะเป็นอาชีพแล้วเขาก็ได้สตางค์ช่วยเหลือครอบครัว
การแก้ไขพรบกีฬามวยแห่งชาติสองห้าสี่สองเนี่ย
ตอนนี้ผ่านวาระหนึ่งสองของสนช แล้วส่งกลับมาให้รัฐบาล
ก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มาพิจารณามาอะไรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวจะส่งกลับคืนไปที่สนชในวาระสามเนี่ยสิบห้ามกราคม
ค่ะต้องส่งให้คอรมอก่อนคาดว่าสัปดาห์หน้าจะส่งเข้าคอรมอ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงรอยต่อเลยล่ะใช่

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จากเรื่องของน้องเล็กเนี่ยนะคะ
ชกของน้องเล็กก็ถูกพูดถึงเยอะนะคะในโลกโซเชียลนะคะ
ชกเองก็บอกว่าจากคลิปนี้ค่ะบนเวทีที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
จังหวะที่เห็นว่าน้องเล็กไม่ไหวเขาก็ชี้บอกกรรมการแล้ว
ให้กรรมการไปดูแต่กรรมการไม่ดูกรรมการก็สั่งให้ชกต่อ

น้องเล็กเนี่ยน็อกไปล้มลงไปกับพื้นและกรรมการก็เอามือรองหัวไว้ไม่ทัน

เขาบอกเขาชี้แล้วเนี่ยค่ะ
ตรงนี้เลยฟ้าใหม่วสุดประเสริฐอายุสิบสี่นะคะคู่ชกของน้องเล็ก
การบอกให้ชกต่อแล้วจังหวะที่วิ่งเข้าไปชกอีกหมัดหนึ่งเนี่ย
เนี่ย แล้วร่วงลงไปจริงๆตรงนี้ต้องมีการรองศีรษะนะคะ สองหมัดสามหมัด
คนที่เห็นคลิปนี้นักมวยไทยเก่าเมื่อสักครู่นี้ที่มาคุยกับคุณจอมขวัญก็บอกว่า
ถ้ากรรมการที่ทันเขาจะช้อนรองศีรษะให้ทัน
ใช่แต่จังหวะนี้ก็เห็นนะว่ากรรมการยื่นแขนออกไปแต่ไม่ทัน

ใช่ค่ะจากเรื่องนี้ค่ะถ้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีความการดำเนินคดีอะไรต่างเนี่ยนะคะ
พันตำรวจเอกทวีศักดิ์ฤทธาคณานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสงขลาจังหวัดสมุทรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็พูดถึงน้องเล็กนะคะบอกว่ากรณีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าทางญาติไม่ได้ติดใจเอาความ
แต่การเสียชีวิตแบบนี้ก็เป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติจริงก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริง
จากการตรวจสอบเบื้องต้นการจัดงานแข่งขันชกมวยนี้เขาขออนุญาตถูกต้องแล้ว
ส่วนกรรมการผู้ตัดสินก็มีใบรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทยถูกต้องแล้วเหมือนกัน
แต่จากเหตุการณ์นี้ค่ะก็ต้องเรียกผู้จัดงานเรียกกรรมการที่ตัดสินในวันนั้นเข้าให้ปากคำด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องเรียกฟ้าใหม่วสุดประเสริฐคู่ชกของน้องเล็กค่ะ
เด็กชายนิติกรสอนดีอายุสิบสี่ปีก็ต้องเรียกไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
ว่าลักษณะการชกเป็นยังไงชกนอกกติกาหรือเปล่า
ดำเนินการด้านคดีอาญาคือต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะตำรวจบอกแบบนี้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ก็ต้องดูว่าการชกต่อยมันชกต่อยกันอยู่ในเกมไหม มันอยู่ในกติกาไหมไม่ใช่ว่าอีกคนเพียงพล้ำอีกคนก็เข้าไป เอาจนหนักเลยจนไม่ ได้อะไร อันนั้นมันก็ คือ ก็ดำเนิน คดีในในเขาก็เรื่องของเจตนาคือความผิดอาญอืม อืม อ่า ถ้าเป็นแบบอย่างนี้อะค่ะ สามารถ ดำเนินคดีกับ ผู้ชกาเนี่ยมันมันมันต้องต้องมีเจตนา
ถ้าไม่มีเจตนาเนี่ยมันก็มันก็คือความประมาท
เนี่ยค่ะผู้กำกับสพสาขลาสมุทรปราการเขาก็บอกว่าคือมันต้องดูที่เจตนา
ว่าเรื่องนี้เจตนาเป็นยังไงก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อให้มีความชัดเจนนะคะ แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยสายตาทุกคู่ก็เล็งมาที่กรรมการบนเวที
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่กรรมการผู้ตัดสินในวันเกิดเหตุนะคะ
ก็ได้คำตอบสั้นว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากตกเป็นจำเลยของสังคม
ยังไม่อยากพูดอะไรมากเมื่อวานนี้ก็ไปงานศพน้องเล็ก
แต่ขณะนี้ก็มางานกีฬาที่เชียงราย
หลังเสร็จภารกิจก็คงจะได้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทุกคนทราบค่ะ
ด้านนายนัทพงศ์โสดาธาตุหรือน้องละนะคะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เนี่ยเป็นนักมวยค่ายเพชรห้วยทับทันอำเภอพระสมุทรเจดีย์บอกว่า
พอรู้ข่าวก็รู้สึกเสียใจนะ
ส่วนตัวพอได้ดูคลิปนาทีที่น้องเล็กจะน็อกเนี่ยค่ะ
คิดว่านาทีนั้นถ้ากรรมการทันเกมไม่ปล่อยให้ชกต่อ
ก็คงไม่เกิดการสูญเสียแบบนี้ค่ะ ผมคิดว่ากรรมการ
ไม่ทันเกมอะครับผมว่า เพราะว่าจากการล้มมาผมมองว่าโดนเข่าไปแล้วเพราะ เด็กมันลุกขึ้นมามันก็ มีอาการมึนงงนะครับอีกฝ่ายตรงข้ามเขาชี้บอกอยู่ว่ามีอาการมึนงง แต่กรรมการก็สับมือให้ชกต่อครับ
อีกฝ่ายคู่ชกก็เข้าไปรัวหมัดใส่ก็เรียบร้อยครับ
นี่นายนัทพงศ์หรือน้องลักษณ์เขาเคยอยู่ค่ายมวยเดียวกันกับน้องเล็ก
ก็เลยมาให้ข้อมูลว่าดูจากคลิปภาพช่วงจังหวะที่น้องเล็กน็อกแล้วก็ล้มลงไปเนี่ย

ด้านนายสมศักดิ์ดีรุจิเจริญอายุสามสิบสามปี

ตอนที่น้องเล็กซ้อมชกมวยนะคะ
ก็บอกว่าน้องเล็กเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากตั้งใจมาก

ยกเว้นวันที่ไม่สบายหนักหรือว่าไม่ไหวจริง
ทุกครั้งก่อนขึ้นชกมวย
จะมีเวลาฝึกซ้อมฟิตร่างกายประมาณ ยี่สิบ วัน
ลุงของน้องเล็กเป็นครูฝึกให้
แล้วก็ก่อนขึ้นชกนะคะแน่นอน
ยืนยันว่าน้องเล็กเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเพื่อเซฟร่างกาย
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่อยากจะให้สังคมมองว่าเป็นความผิดใคร
ไม่อยากจะให้ใครตกเป็นจำเลยของสังคม
ไม่ว่าจะเป็นคู่ชกอย่างฟ้าใหม่วสุประเสริฐ
หรือว่ากรรมการที่อยู่บนเวทีในวันเกิดเหตุ
ไม่อยากจะให้ใครเป็นจำเลยของสังคมไม่อยากจะให้โทษใครเลย
เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
ไม่อยากให้โทษหลายฝ่ายสำหรับตัวผมเอง
แต่ถ้าสำหรับขบวนการยุติธรรมหรืออะไรก็

แต่สำหรับทางตัวผมเองเนี่ยอย่าไปว่าอย่าไปว่าเลย
ตอนนี้ก็คือน้องพุทธที่ต่อยด้วย

เขาก็คงคือทุกคนขึ้นเวที

ทางกรรมการก็ถ้าไม่ยืนอยู่จุดกรรมการไม่มีใครรู้หรอก
ว่าเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าทางกรรมการถ้าจะบอกว่าเป็นทางกรรมการ
ก็อยากจะให้คุยกับกรรมการเองดีกว่า
หรือสัมภาษณ์ให้เขาเป็นคนให้คำตอบ

แต่ทางพวกผมไม่ต้องให้เขามาให้คำตอบแล้ว
เพราะว่าเรารู้อยู่เราเข้าใจ ไม่ติดใจ
ส่วนกำหนดการพิธีชาปนกิจศพน้องเล็กนะคะ

เด็กชายนิติกรสอนดีคู่ชกน้องเล็กอะค่ะ

เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องเล็กค่ะ

น้องเล็กก็อายุสิบสามปี

ส่วนคู่ชกในวันนั้นอายุสิบสี่ปีนะฮะก็วันนี้นะครับ
คู่ชกของน้องเล็กนะฮะน้องฟ้าใหม่วสุดประเสริฐนะครับ

ตอนนี้เสียใจจนไม่มีสมาธิเรียนหนังสือ

บอกว่าได้ขึ้นชกกับน้องเล็กที่เป็นคู่ชก
ชกกันมาจนถึงยกที่๓
น้องเล็กพลาดท่าถูกชกจนคว่ำลงไปที่พื้น

ปลายคางของน้องเล็กมาโดนที่เข่าของเขา

เพื่อให้กรรมการนับ
เพราะเห็นว่าคู่ต่อสู้เนี่ยท่าทางไม่ไหวแล้วล่ะ

จากนั้นพอให้ชกต่อ

น้องเล็กล้มลงกับพื้น

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้ไม่อยากจะต่อยมวยอีกแล้ว
เมื่อวานนี้ได้ไปงานศพของน้องเล็ก

ซึ่งลุงของน้องเล็กก็ให้กำลังใจเขา

จากนี้ไปเวลาขึ้นชกมวยไทย

ทำให้เขากลับมามีกำลังใจอีกครั้ง
และเขาก็เอากางเกงมวยที่ต่อยในวันนั้น

เพื่อนำเงินไปมอบให้กับครอบครัวของน้องเล็ก

คุยญาติผู้ใหญ่ทางปู่ย่าลุงเขาครับ ลุงเขาก็ให้กำลังใจครับบอก อย่า อย่ามาไอ้นี่ครับ อย่ามาคิดเรื่องนี้เลย ลุงเขา
คิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดนี้ไหม ผมผมไม่เคยคิดแล้วหนึ่งในล้านคู่เท่านั้นครับ การตัดสินของกรรมการในวันนั้นเป็นยังไงในความคิดของเราในฐานะที่เราเป็นนัก

เขาอยู่มุมข้างๆผมครับจังหวะผมต่อยไปเขาเขาพยายามลองแบบทำตามหน้าที่เขาสุดแล้วกรรมการเขาลองช้อนครับช้อนศีรษะเขาทำสุดแล้วเขาพุ่งไปล้มสุดแล้วแบบไม่ทันจริงๆครับ
ตอนนี้เราได้นำกางเกงมวยที่ เกงไปล่าสุดครับ
เปิดประมูลครับ
ตอนนี้ยอดได้เท่าไหร่ครับ สองพันแล้ว สองพันครับ
จากนั้นจะเอาไปทำยังไงต่อ ไปให้ทางครอบครัวเพชรมงคลครับ
คือน้องเล็กเพชรมงคลสวิไลทองเนี่ย ชกมวยตั้งแต่แปดขวบ อายุสิบสามแต่ว่าคู่ชกของเขาในวันนั้นก็คือฟ้าใหม่วอสุดประเสริฐตอนนี้อายุสิบสี่ ค่ะ
ฟ้าใหม่บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยต่อยมวยไทยตั้งแต่อายุหกขวบนะ ขึ้นชกมาแล้วร้อยกว่าครั้ง วันเกิดเหตุน่ะ เขาไปดูเพื่อนเปรียบมวย
ในงานแข่งขันชกมวยการกุศลโครงการต้านภัยยาเสพติดครั้งที่หนึ่งชิงถ้วยรางวัลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่ช่วงนั้นมีการเรียกให้เขาขึ้นไปเปรียบมวยด้วยความจริงไปดูเพื่อนเปรียบมวย ให้ขึ้นไปเปรียบมวยกับเพชรมงคลสวิไลทองหรือว่าน้องเล็ก เขาก็เลยขึ้นไปเปรียบมวย
เพราะว่าเขาก็อยากต่อยแก้มือเพิ่งต่อยแพ้น้องเล็กมา ก็ไม่คิดว่าพอเปรียบกันแล้วแล้วก็ให้ขึ้นชก มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ อ่า อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่ามีอีกมุมหนึ่งที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายมวยหรือว่าพรบมวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาหรอก
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มันน่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยในมุมนึงนะ
จริงแล้วการจะห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีต่อยมวยอาชีพเนี่ย

เขาเสนอว่าคือควรจะให้ต่อยได้แต่มีแนวทางป้องกันมา
เช่นมีอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ป้องกันดูแลเรื่องของกฎกติกาให้เหมาะสม
ทีนี้ก็เลยมีบรรดาอดีตนักมวยชื่อดังนะคะนักมวยเก่า
เขาก็มีการร่วมกันแถลงคัดค้านการแก้ไขพระราชบัญญัติมวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ
ลองดูบรรยากาศการแถลงกันนิดนึงค่ะ
ที่คุณมาห้ามเด็กไม่ให้ชกมวยพอเอาข้อนี้ข้อเดียวพอห้ามเด็กอายุสิบสองไม่ให้ต่อยมวย
อันนั้นโปรบอลยกเลิกทิ้งไม่ได้เลยเพราะทุกวันนี้ เด็กก็ต้องต่อยมวยอยู่แล้ว
ขับรถแว้นมอไซค์ล้มตายก็มีไปทำทำไมอะ

เหมือนผมเองผมใจรักผมก็อยากต่อยมวย
ถ้าผมไม่ต่อยมวยตอนนี้ไม่รู้ไปเป็นอะไรใคร

ผมต่อยอายุประมาณสิบถึงสิบเอ็ดได้ประมาณเริ่ม

ผมถามว่าทุกกีฬาถ้าเราไม่เริ่มเด็ก

พอร่างเสร็จแล้วคุณต้องเอาพวกคุณไปดูแลด้วย

โปรโมทคุณคุณรู้จักกล้าจ้างกล้าลงทุน
เพราะเขาไปจัดวันแต่ละวัน
มีมวยต่อยกี่ที่พวกคุณรู้เรื่องไหม

คนนั้นเขามาทำงานก็ส่งเขาไปดูแล คุณพอร่างกฎหมายปั๊บตั้งทิ้งไว้ ปล่อยให้ชาวบ้านคนเมืองก็เดือดร้อน คุณไม่มาดูแลเขาเอง
น้องคนนี้ตายคุณจะห้าปีคุณต่อยร้อยเจ็ดสิบครั้งเป็นไปไม่ได้หรอก

น้องก็ฝ่าฝืนไปกฎพรบมวยอยู่แล้วเชื่อผม

ไม่อยากให้ห้ามคืออย่างแรกคือไม่อยากให้ห้าม
อยากให้มีแค่คำจำกัดความอย่างอื่นดีกว่านะครับ

เอาเอาเรื่องป้องกันมามา safety กันมาอะไรเงี้ย ครับอันนี้

เพราะว่าประสบการณ์เรื่องการชกต่อยดีเราพอรู้เรื่องนะครับครับ

สร้างมาจากภูมิคุ้มกันของตัวเองก่อนนะครับ
เด็กเราแรกเกิดมาเรายังต้องฉีดวัคซีนเลย
เพื่อป้องกันให้เขาต้านทานกับโรคร้ายต่างได้

เราต้องฝึกมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันเลยครับ
เพราะนี่ผมอยากจะเอาข้อมูลเรื่องดีๆนะครับ
เกี่ยวกับมวยเนี่ยไปพูดคุยกับสนช.
แล้วก็ ขอความเห็นใจจาก ผู้หลักผู้ใหญ่
อย่างสนชในผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ย
เราก็อยากจะขอความอนุเคราะห์จากเขานะครับ
ในการพูดคุยได้พูดคุยแล้วก็ให้รายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ
คือที่แถลงวันนี้เนี่ยมากันเยอะ
ขาวผ่องสิทธิชูชัยนะ
หรือว่าชื่อจริงคือทวีอำพรมหาอดีตนักมวยไทยนะครับ
ตอนนี้เป็นเลขาธิการของสมาคมกีฬามวยไทยในขนมต้ม
เจ้าของเหรียญเงินมวยโอลิมปิกไทยคนแรก
คุณขาวผ่องมาในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่
ถูกต้องอีกหลายคนนะเนี่ยที่มาเนี่ย
ครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่องพายับสธนิกุลตะเคราะห์เล็กเดชรัฐนะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าที่เราเห็นเหตุการณ์ของน้องเล็กเนี่ย
มันคือเรื่องของเด็กคนหนึ่งขึ้นไปชกมวย
แล้วก็ถูกต่อยจนน็อกแล้วก็ไปเสียชีวิต ค่ะ
แต่ความจริงแล้วตามพระราชมัญญัติกีฬามวยสองห้าสี่สองที่มีอยู่เนี่ย
เขาก็กำหนดอยู่แล้วเวทีมวยคุณต้องเป็นแบบไหน
อย่างกรณีนี้เนี่ยคุณขาวผ่องยังบอกว่า
ถ้าดูเนี่ยกรรมการรองศีรษะของเด็กที่ล้มลงไปไม่ทันเนี่ย
ที่กระแทกเนี่ยคือเวทีที่ไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ถ้ามาตรฐานมันจะมีความเด้งระดับหนึ่งอะค่ะ
ต่อให้เป็นเวทีมวยชั่วคราวมันก็ต้องไม่ใช่ไม้แบบลงไปแล้วปักอย่างนี้
สองพอนักมวยถูกน็อกจนสลบคาเวทีเนี่ย
แพทย์สนามอยู่ไหนแพทย์ของเวทีมวยอยู่ไหน
หรือแม้แต่เรื่องของจำนวนการครั้งที่ชกของเด็ก
ถ้าดูจากน้องเล็กชกมวยมาห้าปีแปดขวบถึงสิบสามขวบ
นัดเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามครั้งต่อเดือน เดือนละสามครั้งเยอะมากนะคะ
ซึ่งในพรบกีฬามวยสองห้าสี่สองเขาก็กำหนดไว้อยู่แล้ว

พอแพ้ชนะเท่าไหร่ยังไงเว้นกี่วันกี่วันแต่นี่ ต่อยสามครั้งต่อเดือนเนี่ยหารเฉลี่ยมา สิบวันครั้ง ซึ่ง ค่ะ
มันเยอะเกินไปแน่แน่ใช่เพราะฉะนั้นคำถามมันอยู่ที่
คนปฏิบัติตามกฎว่าคุณทำกันได้ขนาดไหน
ไม่ใช่พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ความจริงแล้วสนชเขาล่างมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
มาห้ามว่าอ้าวเด็กต่ำกว่าสิบสองห้ามชกมวย
ชกแบบเด็ดขาดจะไปขึ้นทะเบียน

ค่ะ คุณขาวผ่องก็พูดด้วยว่าแล้วจากเหตุการณ์นี้
อย่าไปโทษคู่ชกของน้องเล็กนะฟ้าใหม่วสุประเสริฐเนี่ย

แล้วถ้าฟ้าใหม่เห็นแล้วว่าน้องเล็กไม่ไหว
ชี้ไปแล้วกรรมการไม่ดูแล้วทำไมยังใส่ยังรัวหมัดใส่อยู่แบบนี้

ใช่คุณขาวผ่องบอกว่าไม่ได้คุณขึ้นไปบนเวทีแล้วนี่คือกีฬา
ที่คุณก็ต้องสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่

ชกก็ต้องชกต่ออย่าไปต่อว่าน้องเขา
แล้วอีกอย่างที่คุณขาวผ่องบอกก็คือในพรบมวยเนี่ย
มันมีกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของการล้มมวยอยู่
ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือถ้านักมวยไม่ชก
แล้วถูกฟ้องว่าคุณล้มมวยหรือเปล่า

แต่หมายถึงว่าถ้าเขาไม่มีจิตวิญญาณเรื่องของการชก

แล้วมีคนไปฟ้องว่าล้มมวยเขาก็ซวยอีกอย่างนี้

ทีนี้ค่ะเรื่องของพรบมวยปีสองพันห้าร้อย
ที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ครับ
ตอนนี้ก็เลยเป็นจังหวะเดียวกัน
กับมีข่าวเรื่องน้องเล็กเสียชีวิตพอดี

เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามรัฐมนตรีว่า

เมื่อวานนี้ก็ตอบคำถามมารอบนึงแล้วว่า

ก็เลยจะเร่งผลักดันการแก้ไขเพิ่มเติม

ส่วนวันนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
ก็โทรศัพท์ไปถามท่านรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะคะ

บอกว่าตอนนี้ได้คุยกับทางผู้ว่าการ

สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย
นายประเสริฐตันมีก็ไปคุยกันหลายมุมนะคะ
แต่ละท่านที่ท่านคุยยกหูคุยด้วยเนี่ย
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ

ว่าสิ่งที่ชกกันบนเวทีที่เกิดเหตุเนี่ย
ทำถูกต้องตามกฎระเบียบที่วางไว้หรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขัน
ค่ายมวยตัวนักมวยมีการขออนุญาต

ตามกฎหมายเดิมที่มีอยู่แล้วหรือเปล่าในเบื้องต้น

ผู้แทนโดยชอบทำยินยอมให้เด็กขึ้นชก
หรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบ
คือกฎหมายเดิมเขามีกฎกติกาอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
ถามว่าครั้งนี้เป็นไปตามกฎกติกาเดิม
ที่วางอยู่ตามกฎหมายเดิมแล้วหรือเปล่านะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเข้าเลย

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในวงการมวยมานานนะคะ
คลุกคลีอยู่ในวงการมวยไทยมา สามสิบหก ปีกว่าแล้ว
นายยงศักดิ์ณสงขลากรรมการผู้ตัดสินมวยไทย

ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้
กรรมการเนี่ยมีข้อบกพร่องนะ
เพราะว่าดูจากในคลิปแล้วเห็นว่านักมวยส่งสัญญาณแล้ว
ว่าให้กรรมการดูอาการของคู่ต่อสู้
แต่กรรมการไม่สนใจคือไม่ได้หันไปมอง

ทั้งที่นักมวยไม่ได้อยู่ในสภาพที่ชกได้
ดังนั้นการทำหน้าที่ของกรรมการบนเวทีมวยสำคัญมาก

ยังเป็นคนกำหนดความเป็นความตายของนักมวยด้วยนะคะ

นั่นหมายถึงชีวิตของนักมวยที่อาจจะพิการ
หรืออาจจะเสียชีวิตได้
น้องสังเกตดูมวยสากล ต่อยโป้งไปนับนับ
กรรมการก็จะไม่ไม่ให้ชกทันทีกรรมการจะจะเรียก
ให้นักมวยเดินเข้ามาหาแต่ถ้าถ้านักมวยเดินเข้ามามี
เซอยู่เขาจะบวกทันทีเขาจะเรื่องนี้

ต้อง save นักมวยไว้ก่อน นับแปดแล้ว ให้นักมวยเดินมาหาแต่ถ้ามวยมีอาการการทรงตัวที่ไม่ดี หรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เขาก็จะยุติการแข่งขันทันที แต่ครั้งนี้ น้องเขาไม่ได้ไม่ได้ทำบทบาทตรงนั้นไป

ที่จะแก้ไขกฎหมายว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี

หาวิธีการแก้ไขอย่างอื่นนะคะให้เหมาะสม

ไม่ควรจะไปแบบห้ามเลยอะไรแบบนี้

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยของคนที่เขาก็

หรือสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใส่เฮดการ์ด

เพราะเขามองว่าโอ้โหสภาพร่างกายเด็กแบบนี้

หมัดเข่าศอก
ต่อยเข้าที่หัวที่หน้าอย่างนี้

ใช่มุมมองทางการแพทย์

เขาก็มองว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบสองปี
ยังค่อนข้างจะบอบบางมากนะคะ
ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการถูกกระทบกระเทือน

ที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันด้วย
เราก็ถามคุณหมอให้ดีกว่านะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณสุดปรีดามหายศ
ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ไปขอข้อมูลจากนายแพทย์วิทยาสังครัฐ
หนึ่งในคณะอาจารย์ผู้ทำโครงการวิจัย

โครงการวิจัยได้ศึกษาและติดตามกลุ่มนักมวยเด็ก

ไม่เกินสองปีสองถึงห้าปีและมากกว่าห้าปี
แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับเด็กทั่วไป
ที่มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่แบบใกล้เคียงกัน
สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดพบว่า
เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีลงไป

มีผลต่อสมองของเด็กโดยตรง
อาการสามด้านหลักที่พบก็คือ
มีเลือดออกในสมองจากการถูกชกหัว
ซึ่งเป็นสารพิษต่อเนื้อสมอง
สมองและใยประสาทฉีกขาดและถูกทำลาย
สมองไม่สามารถสั่งการได้ตามปกติ
การทำงานของสมองด้านความจำลดลง

ทางปัญญาหรือภาวะสมองเสื่อมได้

เสียชีวิตที่ถูกชกน็อกบนเวทีเนี่ยสิบสามอายุสิบสาม

เฉลี่ยแล้วห้าปีน้องเล็ก ที่ชกมวยเนี่ยนะ
ชกประมาณสามครั้งต่อเดือน

สำหรับเด็กอายุตั้งแต่แปดปีถึงสิบสามปี
แล้วถ้ามันหนักแหละ
แต่เด็กอยู่ในสภาพความจำเป็น

ต้องอยู่กับลุงต่อยมวยหาเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือเนี่ยจะทำยังไง
คุณหมอบอกว่าเด็กชกมวยได้
ถ้าหากชกแล้วไม่โดนศีรษะ

แต่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้

เพราะปัจจุบันเวลาชกกันแล้วก็แน่นอนว่า

บคางหลบหน้าไปโดนหัวมั่งอะไรอย่างนี้
ซึ่งส่วนตัวแล้วคุณหมอมองว่ากีฬามวยไทย
มวยเด็กถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม

ซึ่งทำให้เด็กบางกลุ่มยึดเป็นอาชีพได้ต่อไปในอนาคต
แต่จะชกมวยอย่างไรให้ปลอดภัยนั้นคุณหมอบอกว่าทำได้
ก็คือไปหาทางให้เด็กชกกันยังไงก็ได้

มวยเด็กเป็นสมบัติของชาติ ต้องทำให้ดี

แต่อย่าให้ให้สมองกระแทกแค่นั้นเองครับหาวิธี
ถ้าชกแล้วไม่โดนหัวเนี่ยผมถือว่าไม่หนัก
แต่มีไหมที่ไม่โดนหัวใช่ไหม
เพราะว่าการเพราะว่าก็เหมือนการอ่านออกกำลังกาย
เพราะฉะนั้นการที่ได้ฝึกฝนเนี่ยมันก็ดี

ไงเพราะฉะนั้น ถ้าโดนขนาดหนักใช่ว่าที่บอกว่า
อย่างที่ที่ก่อนเสียชีวิต
หรือก่อนหน้านู้นก็อาจจะโดนคล้ายกัน

เพราะฉะนั้นที่บอกว่าร่างกาย

เพราะฉะนั้นการที่ชกบ่อยโดยที่การซ่อมยังไม่หาย

แหละใช่ไหมพอเป็นแผลใช่ไหมแล้วอ่า
ยังไม่หายดีเลยสะเก็ดเริ่มยังยังยังไม่ร่อนนะ

สมองก็ได้เหมือนกันเพราะมันยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วไปชกอีกใช่ไหมแล้วไปโดนอีกใช่ไหม

ก็ต้องหยุดกี่เช่นว่าสามเดือน

มันก็จะเป็นการปกป้องเด็กได้

ออกแบบยังไงก็ได้แต่ชกให้เด็กชกมวยได้แต่ว่าต้องไม่โดนหัว
อย่างถ้ากฎหมายใหม่ของสนชเขาบอกว่า

บอกว่าบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยมากนักนะเหตุการณ์เนี่ย
ถ้าโดนเข้าไปแบบแรงเต็มจริงอะ

แต่ในแง่ความรู้สึกเซียนมวย
หมัดมวยก็โอ้โหดูมวยใส่เฮดการ์ด

อันนี้มวยไทยใช่ไหมกีฬามวยไทย
มันต้องแบบในขนมต้มอย่างนี้

นายแพทย์วิทยาบอกว่าส่วนหนึ่งที่จะแก้ปัญหามวยเด็ก
ก็คือต้องไปออกกฎหมายควบคุมและปรับแก้กฎหมายให้เด็กปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ซึ่งพระราชบัญญัติกีฬามวยฉบับแก้ไขใหม่เพื่อใช้แทนพรบมวยฉบับปี สองห้า
ระบุเอาไว้เรื่องอายุของเด็กอย่างที่เราคุยกันเนี่ย
มันก็ยังมีข้อจำกัด ว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแบบไหนอะไรยังไง
ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบไม่ผ่านสนชไปมันก็คงตกไป
เมื่อตกไปแล้วมันก็ไปเริ่มนับหนึ่งในรัฐบาลชุดใหม่
ซึ่งเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็เท่ากับว่าก็ใช้กฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ
ก็คือไม่ได้จำกัดอายุอะไรไว้เลย
แต่กฎเกณฑ์ต่างจะไปออกแบบยังไงกันเพิ่มเติมว่า
เออถ้าเด็กกี่ขวบจะต่อยมวยอะไรกันยังไงก็ได้

คือคุณหมอก็ยังอยากจะให้ป้องกันที่ศีรษะของเด็ก